หล่อคนนี้ค่ะกองทัพพีคนะคะ
หนุ่มคนนี้งานชุกงานชุมงานแน่นมาก
ได้ข่าวเหมือนกันว่าอุ๊ยคุณพ่อเขาเนี่ยห้ามเลยนะ
ช่วงนี้ยังไม่ต้องมีแฟนหรอกลูก

วันนี้ค่ะจะพาไปอัปเดตเรื่องความรักนะคะกับหัวใจและการหนุ่มพีคกันบ้าง
หลังจากมีข่าวแวบมาว่าให้ได้ยินถึงหูว่า
พ่อปราบยุทธพิชัยเนี่ยแอบมีใบสั่งเหมือนกัน

เขาบอกแบบนั้นเลยเรื่องจริงหรือเปล่าคะคุณ
คนที่จะมาตอบคำถามนี้ได้ดีที่สุดนะก็ต้องเป็นนุ่มพีคใช่ไหมล่ะคะ
เจอคำถามนี้เข้าไปเจ้าตัวก็รีบปฏิเสธทันทีเลยว่า
ไม่จริงนะคะพ่อไม่ได้ห้ามมีแฟน
เรื่องความรักครอบครัวไม่เคยมีใบสั่งปล่อยให้เป็นเรื่องของธรรมชาติ
แต่ก็ยังมีสาวคนแต่ไม่มีสาวคนรู้ใจสักที
พีคค่ะก็ออกตัวว่าทุกวันนี้ทุ่มเวลาให้กับงาน
เวลานอนผมแทบจะไม่มีเลยครับพี่
ผมจะมีเวลาที่ไหนไปให้สาวเอาไปฟังเสียงจ้า

เพราะว่าเขาอยากให้เราทำงานให้เต็มที่อะไรอย่างนี้ฮะ
แต่ตอนนี้ก็คุณพ่อก็ไม่ได้ติดอะไร
คุณพ่อก็เอาที่ลูกสบายใจก็โอเค
โอ้โหตอนนี้ทำงานไม่ได้มีอะไรไม่มีใครเลยครับ
ก็เนี่ยฮะอยู่กับงานอย่างเดียวแล้วก็อยู่กับกองอย่างเดียว
พี่หาเวลานอนให้เต็มที่พี่ก็โอเคแล้วล่ะครับ
เรื่องความรักก็ก็ไม่ได้ไม่ได้เป็นศูนย์แต่ก็ไม่ได้ปิดอะไรครับผม

จริงนะคะหล่อแบบนี้ชวนไปดีกว่า

เราอย่าคิดที่มันพูดที่มันพูดไม่ได้สิ
จะบอกว่าเป็นแบบน้ำลำยงลำไยอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
มันรายการสดแจ๊กกะลีนเราก็อย่าพูดทุกอย่างที่เราคิดออกไปไม่ได้
ไม่อย่างนี้คุณผู้ชมเวลาเล่าข่าวหลังไมค์มันไปคุยอีกเรื่องหนึ่งไง

น้องไปกินน้ำเก๊กหวยชาไข่มุกอะไรอย่างนี้หรอ?